ในนั้นก็คือหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาแปดสามห้าห้าสามแปดป้าภัยกับป้ารัฐนี่คือป้าภัยนะฮะ
ถ้าท่านยังจำได้สกลนครนะฮะป้าภัยเขาอยู่แถวพระธาตุ แล้วก็เป็นนางรำ
ซื้อเสร็จยังไม่ได้จ่ายเงินค่ะแต่เซ็นชื่อเอาไว้สุดท้ายนี่ป้ารัฐ
ใกล้จะออกแล้วก็ต้องปล่อยอะก็ขายไป ถึงเวลาป้าภัยบอก ที่สั่งไว้อะ
แล้วฝากไว้อะถูกนะสองใบ แต่ป้ารัฐบอกขายไปแล้ว รางวัลที่หนึ่งด้วยอะ
ก็พี่ไม่มาเอาอะพี่จองแต่พี่เงินก็ไม่จ่ายบอกจะโอนเงินมาให้อะ
เนี่ยเถียงกันอยู่นานทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะ คือเถียงกันเป็นเดือน
ยังไม่รู้นะ และยังไม่รู้ด้วยว่าสลากใบนั้นน่ะหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไหม
แล้วสองมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วที่ป้าภัยบอกเซ็นชื่อข้างหลัง
ไว้มีใครเอาไปขึ้นเงินหรือยังก็ไม่รู้ เออไปติดต่อกองสลากแล้ว
ก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้มานะ ต้องรอการแจ้งความการอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายดังนะครับ
บอกป้าภัยกับป้ารัฐเนี่ยไม่ต้องเถียงกันหรอก ทำไมอะ
สลากเนี่ยแปดสามห้าห้าสามแปดเนี่ยอยู่ที่ผม ไปฟังฮะ
เขาเล่าว่าเขาเนี่ยจำคนขายได้เลยเพราะว่าคนขายมาขายตรงตรงโฮมโปร
เขาว่าอย่างนี้นะเขาก็ไปซื้อก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันนะเขาบอกว่าพอซื้อมาเสร็จปุ๊บ
ของคนที่เซ็นไว้ออกไปนะแล้วเขาก็ไม่เคยดูข่าวหวยสิบสองล้านมาก่อนเลยนะ
เพิ่งจะมาเห็นข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้แหมฟังดูแล้วก็
ก็เหลือเชื่อนะผมก็เลยถามไปถามมาก็ผมก็ถามว่า
แล้วไปซื้อหวยกันที่ไหนอะไรยังไงล่ะเขาบอกเขาซื้อที่กรุงเทพนี่แหละ
ไม่ได้ไปซื้อที่สกล เขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย
คนขายหวยมาทำธุระที่กรุงเทพเขาก็เลยแวะซื้อมา
ซื้อมาเสร็จปุ๊บปรากฏเขาบอกว่าเมียเขาเอาไปเก็บ
แล้วพอหวยออกเนี่ยเขาก็พยายามถามเมียว่าหวยสิบสองล้านเนี่ย
อยู่ตรงไหนตรงไหนเมียก็ไม่พูดแล้วตอนนี้เนี่ย
เขากับเมียก็ก็ห่างๆกันเขาก็เลยสงสัยว่าเมียเนี่ย
แอบเอาหวยเนี่ยไปขึ้นรางวัลคนเดียวหรือเปล่า
แต่อาจจะเพราะว่ามันเป็นข่าวหวยสิบสองล้านที่สกลนคร
เมียเขาก็เลยยังไม่กล้าเอาไปขึ้น

นายรณรงค์เขาใส่เอาไว้คือฟังไปฟังมาเนี่ยยุ่งเข้าไปอีก
เพราะผู้ชายคนนี้บอกทนายรณรงค์ว่าผมเนี่ยซื้อจากป้ารัฐ
ที่ กรุงเทพ เออ แต่ซื้อที่กรุงเทพ แล้วซื้อเสร็จแล้วผมก็เห็นมันมีใบอะไรเซ็นชื่อ
ภัยมณีแล้วผมก็ลบแล้วก็เป็นเซ็นของผมเอง
แต่เมียผมเนี่ยเอาไปเก็บเอาไว้ อ๋อ
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ยไม่รู้เมียแอบเอาไปขึ้นเงินหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับเราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามป้าภัยนะครับ
ป้าภัยมณีนะครับที่มีกรณีกับป้ารัตนาคนขายลอตเตอรี่นะฮะ
ซึ่งป้าภัยเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริง
อย่างที่มีคนโทรมาบอกทนายรณรงค์นะ

เพราะจะเป็นสิ่งยืนยันว่าสิ่งที่ป้าภัยพูดมาตลอดเนี่ยว่าซื้อจริง

กรรมสิทธิ์เนี่ยมันต้องเป็นของป้าสิ
พอป้าสั่งซื้อสั่งจองแม้จะยังไม่ได้จ่ายตังค์

ตอนนั้นเซ็นให้ดูเซ็นให้ คุณวิมลวัน ดู เซ็นอย่างนี้
ตอนนั้นเนี่ยแต่ขึ้นเงินไม่ได้นะเนี้ย

ป้าภัยบอกอย่างนี้แสดงว่าป้าพูดจริงใช่ไหม
เออแปลว่ามันมีอยู่จริงยืนยันได้จริงใช่ไหม
แต่ว่ามันก็ยังมีหลายอย่างที่มันฟังดูแล้วมันก็ยังขัดอยู่นะ

เอาเป็นว่าเรื่องคดีเรื่องนี้
นัดหมายทนายความของป้าไว้
เดี๋ยวจะไปติดตามความคืบหน้าของคดี

ที่โทรมาหาทนายรณรงค์เนี่ยนะครับ เรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวมีเสียงใช่ไหมมีเสียงทนายรณรงค์ใช่ไหมฮะที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้เอาฟังทนายรณรงค์อีกสักทีหนึ่งก่อน เขาบอกว่าที่เขาจำได้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนลบชื่อ ภัยรัตน์ออก ภัยมณีออกไปแล้วก็เขียนชื่อเขาแทน
แล้วเขาไม่เคยดูข่าวหวยสิบสองล้านที่สกลมาก่อนเลยถ้ามีจริงเรื่องมันก็จะได้จบแต่ถ้ามีไม่จริง ก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าตัวเองไปลงประจำวันไว้ก็เป็น
การลงบันทึกประจำวันเท็จเหมือนกันอะเขาบอกว่าเขาซื้อเนี่ยเราถามว่า ไปซื้อมาจากสกลนครเลยเหรอ แล้วตอนนี้อยู่จังหวัดไหนเขาบอกเขาอยู่กรุงเทพ

ป้า รัฐเนี่ย
คนขายหวยเนี่ยเข้ามาขายในกรุงเทพ

มาขายจริงไหมแล้วซื้อไว้จริงหรือเปล่า

ป้ารัฐบอกว่ามันจะซื้อกรุงเทพได้ยังไง

ป้าไม่เคยไปขายลอตเตอรี่ที่กรุงเทพอะ
นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงทั้งป้าภัยป้ารัฐนะฮะ
ฉลากว่ามันมีจริงไหมชื่อเขาจริงไหมค่ะแล้วก็
ซื้อที่ไหน ตรงไหนอะไรให้ยืนยันแน่นอนแน่ชัดไม่ใช่ให้มโนมาแบบนี้
คืองงจริง
เพราะว่าเราไม่เคยไปที่กรุงเทพเลย

ตามที่ฟังดูมันมันมัน

แต่ว่าส่วนที่ว่าจะเป็นจริงไหม
มันจะไปถึงนู่นเหรอคะจะไปขายกันถึงกรุงเทพเหรอคะ
แต่ถ้ามันเป็นจริงก็ดีนะคะ มัน
มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เนอะและอีกอย่างตามที่ข่าวเขาบอกว่าซื้อมาแล้วเอาลิขิตลบ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ดูข่าวมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามันผ่านมา
นี่ก็วันที่หนึ่งเมษาก็ผ่านมาแล้วถ้าจะนับไปก็เป็นสองงวดแล้วเนอะ
มันจะเข้างวดที่สามแล้วเป็นไปได้ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูข่าวแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ตรวจ
อันนี้ก็ท่านท่านก็คิดได้นะคะ
แม่ฟังแล้วมันก็ยังงง
คือป้าภัยเองอะใจอยากให้มันเป็นจริงแต่ก็ยังก้ำกึ่งอยู่เลยว่าแต่มันฟังแล้วมันแปลกอะ
มันติดตรงที่ว่าผู้ชายคนนี้ที่เขาโทรหาทนายรณรงค์เนี่ยเขาซื้อที่กรุงเทพเนี่ยแหละ
แล้วป้ารัฐคนขายบอกพี่ไม่เคยไปขายที่กรุงเทพ

ส่วนชายคนนี้บอกผมซื้อมาเนี่ย มีลายเซ็นข้างหลังเนี่ยไพรมณีผมก็ลบออกแล้วเซ็นใหม่
แต่ตอนนี้มันไปอยู่ในมือเมียผมแล้วไม่รู้แอบเอาไปขึ้นหรือยัง

ใช่ค่ะเราเจอเขานะ เราได้คุยกับเขาด้วยนะ อ๋อเหรอ
คุณผู้ชมทุกคนจะได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้ด้วย
คุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปหาผู้ชายคนนี้นี่

ถูกต้องเขาชื่อนายสายยนศรีบุรินอายุสามสิบปีเป็นพ่อค้าผลไม้
เขาเล่าให้ฟังเป็นฉากมีไทม์ไลน์ให้เลย

กุมภาพันธ์เก้าโมงถึงสิบโมง

โฮมโปรศรีนคริน ผมเจอแม่ค้าลักษณะคล้ายป้ารัฐ อ่า

ผมถามแม่ค้าเลยว่าป้าป้ามีลอตเตอรี่เลขท้ายสามแปดห้าไหม
แม่ค้าบอกไม่มีอะมีแต่ห้าสามแปดที่มีคนจองและสลักชื่อด้านหลังไว้แล้ว
แต่เขาไม่จ่ายเงินและไม่มาเอาตามกำหนด
งั้นป้าผมขอผมซื้อสองใบนั่นแหละ

เขาบอกว่าแม่ค้าหยิบลอตเตอรี่ออกมาจากกระเป๋าคาดเอวไม่ได้หยิบจากแผงนะ
หยิบจากกระเป๋าคาดเอวแล้วก็ยื่นให้แล้วเขาก็จ่ายเงินสดไป
แล้วก็บอกด้วยว่าเอางี้นะป้าฝากไปบอกคนที่สลักชื่อไว้นะ
ว่าถ้าเกิดถูกลอตเตอรี่เนี่ยให้มาฟ้องร้องเอาที่ผม
และนี่ก่อนออกรางวัลเขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กด้วยเนี่ยค่ะ
มีนาคมบอกไปไหนแล้วไม่ทัน
อันนี้แบ็คกลับไปที่หนึ่งถอยกลับไปหนึ่งมีนาคมเมื่อกี้ได้ไหม
นี่คือสองเมษายน ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าวันที่หนึ่งมีนาคมเมื่อกี้เนี่ย
นายสายยนก็โพสต์เอาไว้เหมือนกัน อ่าหนึ่ง อ่านี่อ่าหยุดไว้หน่อยหยุดหน่อย
มีนาคมบอกว่างวดที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอปังแบบนี้ตลอดด้วยเถิน
สาธุสาธุห้าสามแปดเนี่ย อ่าหลังจากนั้น หนึ่งมีนาคม ก็ออก
ออกสลากปรากฏถูกรางวัลที่หนึ่ง เขาก็รีบโทรหาแฟนสาวเลยบอกว่า อืม
ลอตเตอรี่ที่สลักชื่อข้างหลังที่เขียนว่าภัยมณีให้ขีดค่าแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเขา
ชื่อแฟนสาวแล้วก็น้องของแฟนสาวซะ มันถูก เพราะมันถูก
ดูอีกโพสต์หนึ่งของเขาหน่อย เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แต่ว่าพอมันถูกแล้วเนี่ยมันหายไปใช่ไหม เออมันหายไปค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็อย่างที่เขาบอกว่าไม่รู้อยู่กับเมียหรือไม่อยู่กับเมีย
เอาไปขึ้นเงินแล้วหรือเมียไปแอบไว้ยังไงก็ไม่รู้
แต่ที่แน่เขาบอกว่าที่ผมออกมาผมไม่ได้อยากได้เงินนะ

ผมอยากเคลียร์ปัญหาให้ป้าภัยกับพระรัชจะได้จบ
ไอ้สลากโอละเวงนี่มันจะได้จบจบไปสักที ครับ

หรือว่าคนในโฮมโปรเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนซื้อเลขจากหน้าโฮมโปรประจำอยู่แล้ว
อืมเห็นบอกเราสงสารป้ารัฐหรือยังไงที่เรา
ใช่ผมมาดูข่าวที่หลังผมเห็นข่าวว่าอ๋อที่ว่าเลขมันมีชื่อภัยวนีเนี่ยเอาเป็นคน
ผมผมก็นึกได้ว่าเลขตัวนี้ผมเป็นคนซื้อมาเองแล้วเป็นคนลบเอง
แล้วสงสารป้ารัฐคือว่าแกโดนคดียักยอกนะมันไม่ใช่ความจริง
เพราะแกเป็นคนขายให้ผมจริงแล้วก็ ป้าไพมณีแกก็พูดความจริงว่า
แกเป็นคนสลักชื่อลงข้างหลังลอตเตอรี่จริงเนี่ยผมอยากให้ความจริงมันกระจ่างไง
ผมไม่ต้องการเงินหกล้านหรือสิบสองล้านผมไม่ต้องการ
ผมต้องการให้ความจริงกระจ่างและคนที่ว่าคิดว่าเอาลอตเตอรี่ไปหรือว่าลอตเตอรี่อยู่กับเอง
ให้มาพูดความจริงผมต้องการแค่นั้นครับผมไม่เอาอะไร
จริงผมยืนยันว่าแกชัวร์พี่ผมก็งงว่าทำไมแกจำไม่ได้อะไรไม่ได้
ผมเป็นคนชวนแกไปเที่ยววัดหลวงพ่อปานกับผมเอง จริงพี่ผมไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเลย
อุตส่าห์จะออกมาช่วยแกนะผมจะไปเป็นพยานให้แกเนี่ย
ว่าผมเป็นคนซื้อเองแกมาปฏิเสธผมก็ ผมก็งงเหมือนกัน

เหมือนกับเขารู้จักนู่นคนนู้นคนนี้เยอะไปหมดเลยนะ
เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยซิสองเมษายนเขาโพสต์ว่า
ลืมคดีหวยสิบสองกันหรือยังครับรางวัลที่หนึ่งแปด
คิดว่าให้พี่ชายคิดว่าหายเดชบุญหวนคิดขึ้นมาได้สาธุสาธุ
ใครติดต่อเจ๊รัฐคดีหวยสิบสองกรุณาบอกด้วยนะครับ

แต่ก็ไม่รู้ว่าคือที่โพสต์มาต้องการจะสื่ออะไรแต่เอาแบบนี้
คนละเลขกับที่ถูกรางวัลหนึ่งมีนานะ
ที่เขาบอกว่ารูปที่ลงแค่ใกล้เคียงเฉยเอาอย่างนี้ละกันเอาอย่างนี้ละกัน
เขาบอกว่าใครติดต่อเจ๊รัฐคดีหวยสิบสองล้านได้ให้บอกเขาใช่ไหม

วีดีโอคอลคุยกับป้ารัฐเลย

ตกลง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หน้าโฮมโปรศรีนครินทร์

คุยกันเลย
มุทรปราการหน้าโฮมโปรศรีนครินทร์ครับ โอ้ยไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไป ไม่เคยไป ไม่เคยไป เจ๊จำ

ฟานด้วยครับ ไม่ไม่เคยไป จำ อืม ที่ว่าที่ว่าผม

ไปถามเลขว่าสามแปดห้าสามแปดห้าเจ๊บอกว่ามีแต่ห้าสามแปดที่ว่ามีคนจองมาแล้วแต่เขา
จ่ายตังค์นะเขาไม่ได้มาจ่ายตังค์อะไร
คือมันเกินกำหนดมาแล้ว จำได้ไหมเจ๊ลองจำลองนึกดีๆแล้วไม่ใช่ มันมันอยู่ในเขตพื้นที่สมุทรปราการแล้ว
ยังไง เจรัตเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ไม่ได้ไป

หรือเปล่าเพราะเจ๊รัฐก็ เขาบอกว่าเขาซื้อจากคนที่คล้ายหน้าคล้ายเจ๊รัฐ เออ
คุณสายยนเขายืนยันว่าเขาซื้อมาแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
มันอยู่ไหน เออ มันอยู่ที่เมียผม แล้วเมียผมไม่รู้แอบเอาไปขึ้นเงินหรือยัง
ทุกวันนี้ผมยังไม่เจอเลยเนี่ยปัญหาเนี่ยมันต้องไปต่อตรงนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรแก้ปัญหานี้ให้ไป คุยกับภรรยาเลยไปเออ
เจอใช่ไหม เจอ คุณคุณรวยค่ะ เธอชื่อรวยนะ นี่
ชื่อเป็นมงคลมาก อ่าคุณรวยเป็นแฟนของนายสายยนบอกว่า
เอาแบบนี้นะฟังพี่นะปียชาติพี่ไม่ได้ยินเลยที่แฟนพี่พูด
ตอนที่ซื้อขายลอตเตอรี่ อ่าที่ว่าโทรมาบอกเธอรีบขีดค่าเลยนะ
พี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินและพี่ไม่เห็นว่ามีการขีดค่า
แล้วเขียนชื่อพี่กับแฟนพี่สลักหลังไว้ด้วย แล้วเพื่อความบริสุทธิ์ใจเลยนะ
พี่เอาโทรศัพท์ให้ดูเลย เอาให้แฟนพี่ตรวจสอบเลยด้วยว่า
ตั้งแต่มีออกสลากวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยไม่ได้คุยกับใครเลย
โทรเช็คการโทรย้อนหลังเลย อืม เช็คเลย ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอะ
แล้วเธอก็ยืนยันว่าไอ้สลากอะไรที่ว่าไม่ได้อยู่กับพี่
ตอนนี้ขออนุญาตนะคะผัวเมียเริ่มจะทะเลาะกันแล้ว เถียงกันใหญ่เลย
ลองฟังลองฟังบรรยากาศหน่อย ต้องตามไปด้วย ถ้าถ้าเขียนสามคนน่ะ ถ้าถ้าจะหยบไม่ได้ต้องเอาเองไปด้วย ถูกไหมสามคนเขียน ก็บางคนเขาไม่กล้าไปขึ้นไง
ไว้สามคนมันต้องไปทั้งสามคนไม่งั้นไม่สามารถขึ้นได้คนใดคนหนึ่ง ทำไมคนที่ถูกว่าคุณคิดว่า
ถูกที่ซื้อไปเนี่ยป้าไพป้าไพมณีพี่ใช่ไหมถ้าเป็นคนอื่นนะเอาป้าไพมณีบอกถ้าเอาหวยไปคืนเขาเขายอมแบ่งคนหวย พี่ ตอนนี้นี่ก็ไปเอาแล้วป่ะเนี้ย ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาถ้ามันมีนะ
เขาเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าไม่รู้ซื้อตอนไหน
ซื้อทีเป็นสามสี่สิบใบแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าซื้อเลขอะไรมาอะไรอย่างนี้

บางทีไม่ใช่บางทีก็แอบไงไม่อยากให้รู้ว่าซื้อเยอะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้มีก็ไม่รู้ว่าถูก
ไม่มีก็ไม่รู้ถูกจริงหรือเปล่าขนาดป้าไพมณีกับป้ารัฐเขายังไม่รู้เลยว่าเลขนี้มีจริงไม่มีจริง
พี่ก็ไม่รู้หรอก

สรุปนะเรื่องนี้นะยังไม่มีข้อสรุป
เอาอย่างนี้เอาไว้เจอลอตเตอรี่ใบนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันใหม่ดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องของคนจะรวยอะ